ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ต้นสัปดาห์เดือนตุลาคมมาเจอกันวันนี้นะคะคุณผู้ชม
เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะแจกเสื้อชูวิตตีแสกหน้ากันแล้ว
วันที่สองตุลาคมแจกถึงหกตุลาคมนะคะ
ใครยังไม่ได้ร่วมสนุกยังไม่ได้รับเสื้อ
พยายามอีกนิดนึงแสดงความคิดเห็นผ่านทางไลน์
ตีแสกหน้าแค่ตีแสกหน้าก็พอนะเราเข้าใจกันนะคะ

แต่ก่อนสามรางวัลตอนนี้ทางไทยรัฐเขาเพิ่มให้อีกสองก็เป็นห้า
ดีมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นส่งเข้ามามากลุ้นรับกันครับ
วันนี้เราจะเริ่มต้นพูดถึงเรื่องสำคัญที่ประชาชนคนไทย
ต่างก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เป็นสัปดาห์สุดท้ายเหมือนกันที่จะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
คนไทยเราเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่มาเกือบจะหนึ่งปีแล้วครับ
ก่อนที่พระองค์จะทรงจากไปตลอดกาล
และวันที่ ยี่สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นงาน พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ก็ยังพอมีเวลาให้ชาวไทยเนี่ยได้เดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ

สุดวันที่ ห้า ตุลาคมเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา
เวลาเที่ยงคืนวันที่ห้าตุลาคมนะครับ
ใครยังไม่ได้ไป ไปถวายสักการะพระบรมศพ
เป็นโอกาสสุดท้าย โดย หนึ่ง ขยายเวลาเปิดจุดคัดกรอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ผมก็ไปมาแล้วครับไปพร้อมกับไทยรัฐนี่แหละครับ
ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็มีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปถวาย สักการะพระบรมศพนะครับ
หลาย คน ล่าสุดสำนักพระราชวังเขาขยายเวลาเปิดจุดคัดกรองทั้งสองจุด
ที่บริเวณโรงแรมรัตนโกศิลป์และก็วงเวียนรักษาดินแดน
จากเดิมตีสี่ถึงสามทุ่มก็เปิดเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็จะได้สะดวกกันด้วย
จนถึงวันที่ห้าตุลานะครับเป็นการอำนวยความสะดวก
การต่อแถวก็สะดวกสบายขึ้นนะครับและการแต่งกายล่ะคุณนิวครับ
การแต่งกายต้องเข้มงวดนะฮะ ก็ยังต้องเรียบร้อย
ประชาชนต้องสวมควรสวมชุดสีดำไว้ทุกแบบเรียบร้อยนะฮะ
ผู้ชายแนะนำให้สวมเสื้อเชิดสีขาวหรือสีดำ
เน็กไทท์อาจสวมสูตรสีดำทับจากด้านนอกด้วยก็ได้
กางเกงสแล็กขายาวสีดำรองเท้าหุ้มส้นสีดำ
ผู้หญิงแนะนำให้สวมชุดไทยจิตรดาสีดำรองเท้าหุ้มส้นสีดำ
หากชุดไทยไม่มีก็สวมเสื้อสีดำกระโปรงสีดำคุมเข่าค่ะ
รองเท้าหุ้มส้นสีดำ ก็ระมัดระวังเรื่องการแต่งกายด้วยนะครับ ค่ะ
ทีนี้ของจำเป็นล่ะหน้าฝนคุณนิว
ต้องมีร่มนะคะใครที่มีสุขภาพไม่ดีก็ต้องเตรียมยาประจำตัว
ยาดม พัด หมวกกันแดดกระดาษทิชชู่ ยารักษาโรคประจำตัวค่ะ อืม ค่ะ
และควรพกน้ำเปล่ามาหนึ่งขวดจริงน้ำเขาก็มีให้ฟรีนะ
แต่เพียงถึงว่าเวลาที่ต่อคิวอาจจะยาวนะครับเพราะเขาบอกว่า
ต่อกันไปถึงอนุสาวรีย์ คือคนมาเยอะจริงๆแต่ละวันเป็นหมื่นๆคน
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราเตรียมไปเองได้ก็ดูแลตัวเองไว้เป็นการเบื้องต้นก่อน
ครับสำหรับกำหนดการพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ก็คือวันที่พุธที่ยี่สิบห้าตุลาเป็นวันออก ออกพระเมน
ออกพระเมนก่อนวันถวายพระเพลิง วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ตุลา
หยุดราชการ วันเดียวนะ วันเดียวนะครับ อ่าเป็นวันหยุดราชการ ไทยใช่ค่ะ
ให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลา
เป็นวันงานต่อเนื่อง นะครับ ก็อ้าว ผมคิดว่า ค่ะ
ประชาชนคนไทยทั้งหมดรู้สำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
นะครับแล้วก็ไปร่วมถวายศักระพระบรมศพนะฮะ
ฝนตกก็ไปยืน มีหลายๆคนหลายๆจังหวัดนะคะ
ไม่ ย่อท้อฝนตกแดดออกก็มุ่งมั่นไป ค่ะ ครับครับ อะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง
เรื่องสำคัญที่ถือว่าเป็นเรื่องฮือฮาเหมือนกันนะกระตุ้นการใช้จ่ายด้วย
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคนที่มีรายได้น้อยด้วย ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ นะครับจะไปพูดว่าเป็นบัตรคนจน ก็ดูแล้วมันเหมือนกับแหม
ไปกระทบกระเทือนทีนี้ตรงไหนล่ะครับ คุณนิวครับ ค่ะ
ตรงไหนที่เรียกว่า poverty line ตรงไหนเป็นเส้นแบ่ง ระหว่าง
คนจนกับคนรวย คนรวย คืออาจจะขออนุญาตพูด
ตรงชัดนะคุณชุวิต ค่ะ อันนี้คนจน เส้นนี้อยู่ไหน
เราจะรู้ได้ไงว่าคุณ บอกว่ารวยหรือจนรวยหรือจน
เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาให้คนมีรายได้น้อย
หรือเรียกว่าคนจนแต่พูดคำว่าจนนี่ผมไม่อยากจะพูด
ตรงไหนรวยตรงไหนจน อ้าวรัฐเขามี เอาอะไรมาวัด ค่ะ
จนถึงพฤษภาตอนนี้ปิดไปแล้วมีทั้งหมดตั้งสิบเอ็ดล้านหกแสนคน
โอ้โหมีทั่วประเทศหลากหลายสาขาอาชีพ
สิบเอ็ดล้านหกแสนคนก็ออกมาเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นะครับและก็แจกจ่ายกันไป
ทีนี้ตรงไหนครับที่เขากำหนดไว้
นักศึกษาได้ไหมอายุต้องเกินสิบแปด
หนึ่งเรื่องอายุก่อนเกินสิบแปดปี

อันนี้สำคัญต้องวัดกันเลยรายได้ต่อปี
เขาบอกว่าไม่ เกินหนึ่ง แสน ไม่ เกิน
เอาไปนี้ก่อนไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะต่อปี

ทีนี้รายได้เนี่ยแม่มันวัดจริงก็วัดลำบากนะ
เขาบอกว่ามีเงินฝากไหมมีออมสินไหม
มีเงินฝากธนาคารไหมถ้ามีก็ไม่เกินหนึ่งแสนนะ
ห้ามมีเงินฝากเกินหนึ่งแสน
อันนี้คือเงื่อนไขที่เขาจะกำหนดไว้นะครับไม่เกินหนึ่งแสน
อกจากนั้นแล้วถ้ามีบ้านล่ะก็ไม่ให้เกินยี่สิบห้าตารางวานะ
ขนาดความกว้าง ทาวน์เฮาส์แล้วยี่สิบห้าตารางวาอยู่อาศัย
ถ้าเป็นคอนโดล่ะ ต้องขนาดไหนคะ?
ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตร อันนี้เขากำหนดไว้
ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรถ้าเป็นคอนโดถ้าเป็นบ้านพักอาศัยยี่สิบห้าตารางวา
ถ้าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรล่ะไม่เกินสิบไร่
นะฮะไม่เกินสิบไร่ อันนี้คุณสมบัติของคนที่อยู่ในหมวดว่ามีรายได้น้อยนะ
ครับคือตรงนี้ที่เขาว่าเนี่ยลงทะเบียนได้คือคนจน
ที่ว่าเขาว่าจนนี่แหละคือไม่เกินหนึ่งแสน
เขามีสิทธิสวัสดิการต่างเช่นให้ไปซื้อของที่ร้านทงฟ้า

สวัสดิการต่างเดี๋ยวผมจะชี้แจงในเบรกถัดไป
ตรงนี้เราพูดเงื่อนไขก่อนพูดเงื่อนไขให้ประชาชนคนเขาจะ
เขาเข้าใจแล้วล่ะเพราะว่ามีคนไปสมัครตั้งสิบสี่ล้าน
ก็ต้องตรวจสอบมาเบื้องต้นแล้วแหละว่าเราจนหรือรวย
ทีนี้ตรงนี้วัดยังไงแสนหนึ่ง
คือจะเชื่อถือได้ไหมหลักฐานที่มายืนยันมัน

มีคนประมาณสองล้านห้าประมาณสิบสี่ล้านนะครับ
ไปขอลงทะเบียนมีอยู่สองล้านห้าที่ไม่ผ่าน

คุณสมบัติ คุณสมบัติแต่เขาให้อุทธรณ์ได้
อุทธรณ์หมายความว่าก็ยื่นอุทธรณ์
แล้วเขาจะมีการพิจารณาแจ้งมาอีกครั้ง
ส่วนคนที่ผ่านเนี่ยสิบเอ็ดล้านหกแสนเหตุที่ผมเอามาพูด
เพราะว่าเมื่อวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยรัฐเริ่มใช้

เอาบัตรใบนี้ไปที่ร้านทงฟ้านะครับ
ร้านทงฟ้าก็เป็นร้านที่ขายเครื่องอุปโภคบริโภค
เป็นโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ของกระทรวงพาณิชย์
ขายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูก
ข้าวสารน้ำมันต่าง
บัตรใบนี้เอาไปก็เหมือนกับเอาไปรูด
เหมือนใช้แทนเงินสดที่มี วงเงินให้ อยู่แล้ว ใช้แทนเงินสดนะครับ
บางทีเราก็จะเห็นเอาบัตรเครดิตไปให้แล้วก็รูด
ทีนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมารูดเขาก็จะกำหนดวงเงินไว้ให้
ถ้าเกิดมีรายได้เนี่ยสามหมื่น นะ สามหมื่นถึงหนึ่งแสน นะ ค่ะ ถ้าไม่เกิน ค่ะ
เขาก็กำหนดว่าให้ไว้

อันนี้หมายถึงว่าให้ต่อเดือนนะ
ใช้จ่ายพวกสบู่ยาสีฟันข้าวสารไข่คือของใช้ในชีวิตประจำวัน

ได้สิคะคุณชูวิทย์เขาตัดเป็นเดือนต่อเดือนเลย
และก็สามารถจะเอาไปเขาบอกห้ามซื้อเหล้าซื้อบุหรี่
พวกยาเสพติดอะไรพวกนี้เขาไม่ให้ให้เฉพาะของกินของใช้
ที่จำเป็น ค่ะ ไงคะ ของที่จำเป็น ผมสมมุติเล่นๆนะ คุณนิวนะสมมุติว่าผมไปแลกเอาข้าวสาร
ผมไปรูดเอาข้าวสารและผมเก็บเอาข้าวสารไปแลกเอาบุหรี่แลกเหล้าได้ไหม
เออ เอ้าก็ก็ไม่ให้ไงผมก็ไปซื้อข้าวสารน้ำปลาอาหารแห้ง ได้เหรอคะ
เสร็จแล้วผมก็เอามาแล้วผมก็เอามาเก็บไว้แล้วผมก็บอกว่าเอาไปแลก
ขอเป็นบุหรี่ผมว่าต่อไปเดี๋ยวมันจะต้องมีวิธีนี้
เหตุที่ผมพูดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเพราะที่อเมริกาเขามีครับ
แจกให้กับคนจนเหมือนกันล่ะครับ

งั้นสักครู่เดียวกลับมาติดตามกันค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนเป็นแฟนๆรายการชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่
ส่งไลน์แสดงความคิดเห็นมาก็ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้

ครับสิบเอ็ดล้านหกแสนคนเขาบอกดรก็มีนะคุณนิว
ปริญญาเอก จบดรจบปริญญาโท

นักศึกษาก็ได้นะครับ
ปีพระสงฆ์ได้ไหม ได้

ไม่ได้ครับเป็นพระสงฆ์เป็นแม่ชีไม่ได้ครับ
นักศึกษาได้ครับอายุสิบแปดปีขึ้นไป
รายได้ไม่ถึงหนึ่งแสนบาท
ถ้ารายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทเขาให้ สามร้อย
ถ้า สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน เขาให้ สองร้อย
ต่อเดือนนะครับ เงินฝาก ค่ะ
ถ้ามีก็ต้องไม่เกินหนึ่งแสนนะฮะ
มีบ้าน ยี่สิบห้า ตารางวา มีคอนโด สามสิบห้า ตารางเมตร
ถ้าเป็นเกษตรก็ต้องมีพื้นที่ดินสิบไร่
ตรงนี้คือเขาบอกว่าเป็นเส้นวัด
คือรายได้น้อยอย่าไปเรียกว่าบัตรคนจน
ฟังดูแล้วมัน ไม่ไม่เอา สะเทือนใจนะ คุณชูวิทย์แต่ว่าคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องครบทั้งหมดเลย ต้องครบครับต้องครบหมด
ไม่ใช่มาบอกว่ามีเงิน เงินไม่ถึงแต่ว่ามีที่ดิน อยู่อาศัยห้าสิบตารางวาอย่างนี้ก็ไม่ได้
ทั้งหมดที่บอกสิบเอ็ดล้านหกแสนคนเขาเริ่มเมื่อวันที่หนึ่ง
ตุลาก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ไปตามร้านทงฟ้าต่างซึ่งเขาบอกว่า
จะขยายให้ครบทุกตำบล
ทุกตำบลนะฮะปัจจุบันนี้เขาบอกว่ามี แปดพัน ถึงหมื่น
เพราะว่าเราเอาบัตรไปแสดง
ถ้าเกิดเป็นคนที่นอนติดเตียงล่ะคุณนิวคนป่วยอะ

คนแก่ไปไหนไม่ได้แล้วจะเอาบัตรยังไง
ให้คนอื่นใช้ได้นะเอาไปรูดให้
ซึ่งอาจจะต้องไปแจ้งที่หน่วยงาน
นะครับทีนี้วันนี้เมื่อวานเนี้ยเปิดใช้เป็นยังไง
โอ้โหคนใช้เยอะแยะ ใช้สะพัดเลย
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าที่ไหนที่เขาไปตรวจสอบมา
ที่อ่างทองที่สิงห์บุรีที่สงขลาที่โคราช
ประชาชนก็ชมล่ะครับ
ชมครับชมรัฐบาลขอบคุณนะครับ
รัฐบาลที่ไม่ลืม
เขาบอกว่าไม่ลืมคนจนนะครับ
ยังคิดถึงแล้วก็จัดสรรเงินส่วนนี้มาให้
ทีนี้รัฐบาลออกตังค์หรือเปล่า

ตัวนี้มันก็ต้องเอาเงินภาษีมาสิครับ
ทีนี้ตรงนี้ผมไม่ต้องอธิบายให้ลึกไป
เขาเรียกว่ารัฐสวัสดิการ

เช่นประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนะครับหรือแม้แต่อเมริกาที่ผมบอกว่า
ก็หมายความว่าเป็นบัตรสแตมและอธิบายแบบง่าย

มีลูกเยอะตกงานมีรายได้น้อย
ทีนี้เขาวัดตรงไหนฮะ

หลังนี้ก็คือพูดง่ายเอาเงินเนี่ย
ไปใส่ไว้ในบัตรไว้เลย

เช่นเรากำหนดไว้นะฮะ

ทุกเดือนก็จะเอาเงินสามร้อยเหรียญเนี่ย
แน่นอนครับเขากำหนดตรงไหนเดี๋ยวผมบอกให้

นี่พูดถึงอเมริกาเปรียบเทียบให้ฟังกับของไทย
อเมริกาเขาก็ไปใช้ตามร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแล้วครับ

แต่ของไทยเราใช้ที่ร้านทงฟ้า เท่านั้น เท่านั้น

และให้สำหรับค่ารถ ค่าเดินทางด้วย ค่าเดินทาง
รถบคศให้เท่าไหร่ห้าร้อยไฟฟ้ารถไฟฟ้า
หรือว่า พวกการเดินทางต่าง

เป็นคนมีรายได้ขึ้นเครื่องบินได้ขึ้นบขศรถไฟรถเมย์อะไรอย่างนี้ได้

คือของให้มันต้องดีอยู่แล้วล่ะครับ

เขาวัดตรงไหนว่าเป็นคนจนที่บอก
เพราะว่าบางทีคนไทยเรามันว่าจนจริงหรือเปล่า
ทำบัตรคนจนมาแล้วเกิดปรากฏว่าอุ้ย
อยู่บ้านมีเงินเดือนอะไรเป็นหมื่นแล้วทำไมไปทำบัตร
มันมีบางคนก็ไปสวมรอยนะไม่ใช่ไม่มี

เขาก็กำหนดเงื่อนไขเหมือนกันครับว่าต้องมีลูกกี่คนต้องตกงาน
ที่สำคัญเขาวัดรายได้ตรงนี้ครับ

ภาษีล่ะครับว่าคุณจ่ายภาษีหรือเปล่า
ว่าคุณจ่ายภาษีน้อยนะครับ
หมายความว่าเราสามารถที่จะไปคืนขอคืนภาษีคืนจากรัฐได้
ในกรณีที่เราจ่ายเยอะนะครับ
ในเมื่อประเทศไทยเนี่ยระบบภาษีเนี่ยแสนนึงเนี่ย
คุณนิวครับสมมุติว่าผมค้าขายเป็นเงินสด
ไม่ได้มีธุรกรรมไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีใครมาตรวจสอบ
ผมมีเงินสดสมมุติว่าผมขายขายอาหารข้างทาง

ชักเข้าแล้วนะของอเมริกาเขามีนะ
ของอเมริกาเขาเสียภาษีเพราะระบบภาษีของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเข้มแข็ง
ประชาชนทุกคนก็ต้องเสียภาษีหมดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะวัดคนจนคนรวยเนี่ยอยู่ตรงภาษีครับ ถูกไหมครับ
เขาก็ต้องไปเคลมเยอะคนไหนที่มีเสียไม่มีรายได้ก็ไม่มีจ่ายภาษี
ก็ ถือว่าเป็น คนไม่มี รายได้ ถูกไหมครับทีนี้สงสัยอยู่อย่างฮะว่าเส้นแบ่งคนจนคนรวยของไทยเราเนี่ยที่วัดเอาแสนหนึ่งเนี่ย
ถามว่าวัดจากตรงไหนมากรอกบอกว่ามีรายได้ไม่ถึงแสนถูกไหมครับ
และการพิจารณาของรัฐไปที่ตรงนี้หรือไม่
เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่รัฐคิดถึงนะซึ่งแม้ว่าของอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้รวมค่าขนส่ง
แบบไทยนะฮะอันนี้นะฮะแต่เขารวมถึงเรื่องของการ การใช้สิทธิผู้ป่วย ในโรงพยาบาล

ได้ครับแต่ในประเทศไทยนั้น

อันนี้เราสงสัยตรงที่
ตัวเงินแสนนึงคุณนิว

ของไทยเราเนี่ยมีที่ไม่เสียภาษีไหม

ขายเสื้อผ้าตามสองข้างทาง
ขายสินค้าเยอะแยะไปหมด ตลาดขายของพวกนี้เสียภาษีไหม
กรอบของระบบภาษีของเราเนี่ย
ยังไม่ใหญ่เท่ากับอเมริกา
อเมริกาค่อนข้างจะใหญ่เข้มงวด
แม้แต่อเมริกาเองเนี่ยคุณนิวเชื่อไหมครับ

ไปอยู่เขากับประเทศอเมริกาถาวรเนี่ย

ใช่ครับแต่ปัญหาของเขาก็จะเหมือนกันล่ะกับไทยล่ะครับ
คือคนไทยที่นู่นค้าขายเงินสด

มีรายไปเป็นพนักงาน
เสิร์ฟก็รับเป็นเงินสดเพราะที่อเมริกานั้น
เวลารับเงินค่าจ้างเนี่ยต้องรับเป็นเช็คหมดครับ
หมายถึงว่าระบบเขาเนี่ยเป็นการจ่ายเช็คเขาไม่ได้จ่ายเงินสดนะฮะ
หรือไม่ได้จ่ายผ่านธนาคารนะครับ
อาจจะจ่ายเป็นเช็คเขาเรียกว่าเช็คเงินเดือนเนี่ยฮะ
ต่างเหล่านี้ของอเมริกาสามารถที่จะไปขึ้นเงินได้
ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยครับไม่ต้องไปที่ธนาคาร
แต่ว่าคนจ่ายให้เขาก็น่าจะมีหลักฐานว่าจ่ายให้ลูกจ้างใครบ้างหรือเปล่าครับมีสิครับ
อันนั้นก็คือปัญหาก็คือของคนไทยที่อยู่อเมริกาเนี่ย
เขาไม่ได้รับเป็นเช็คไงเขารับเป็นเงินสด
เวียดนามคนจีนคนต่างเหล่านี้ค้าขายเป็นเงินสด
เช่นเดียวกับประเทศไทยซึ่งมีการค้าขายเป็นเงินสด
พอเป็นเงินสดปุ๊บมันจะไม่ได้ผ่านระบบภาษีเต็มเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นตรงนี้จุดสำคัญมันก็คือว่า
ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่าหนึ่งแสนเนี่ย

หมายถึงคนที่มากรอกว่าตัวเองมีรายได้ไม่เกินแสนเนี่ยจริงอาจจะได้มากกว่านั้นหรือเปล่า
จริงเขาอาจจะมีรายได้แต่เอาละเราเข้าใจเพราะรัฐเนี่ยจะเป็นป่าล่ะป่าจะ
ป๋าจะแจก ป๋า ป๋าป๋าประยุทธ์จะแจกนะครับ ป๋าจะเปย์แล้ว ค่ะ
ก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขายังให้อะไรนะ
ค่าเดินทางใช่ไหม ค่าเดินทางใช่ไหมค่าเดินทางแล้วก็ให้ก๊าซหุงต้มด้วย
ใช่ สาม เดือน สี่สิบห้า บาท สามเดือนนะโดยกำหนดไว้ว่า สี่สิบห้า บาท ค่ะ
สำหรับคนที่มีรายได้ต่ำกว่าสามหมื่นนะครับอ่า
แล้วมีค่าโดยสารรถเมย์ห้าร้อยบาทนะครับ
รถไฟฟ้า ขนส่งมวลชนต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวก ทีนี้ยังไม่จบฮะ
ไม่จบยังไม่จบตรงที่ว่าจริงเนี่ย รัฐก็ไม่ใช่ป่า
ใช้งบเนี่ยตั้งเกือบห้าหมื่น

บห้าหมื่นล้านต่อปีเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
ในการที่จะทำโครงการนี้
โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
พูดง่ายรัฐต้องใช้เงินตั้งสี่หมื่นกว่าล้านต่อปี
ในการจ่ายคนละสองร้อย สามร้อยเนี่ยสิบเอ็ดล้านคน

ก็ต้องใช้เงินภาษีแน่นอนล่ะครับ
จะเอาที่ไหนนะครับถ้าไม่ใช่เงินภาษี

เขาก็บอกว่าเขาเก็บจากคนรวย

คุณนิวครับกลุ่มนายทุนเนี่ย

ไม่ได้ยินดีที่จะจ่ายเงินเนี่ย

ยังไม่ใช่รัฐสวัสดิการเต็มตัว

ทางรัฐเองเนี่ยรัฐอยู่ตรงนี้นะครับ

รัฐก็เกรงใจเกรงใจใคร

เหตุที่ในทุนทั้งหลายรัฐเกรงใจก็เพราะว่า

ที่เต็มตัวเช่นเดียวกันกับ

ภาษีมรดกเห็นไหม

มีภรรยา

ลูกต้องไปเสียภาษีเท่าไหร่ สี่ สิบห้า เปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่คะที่ อเมริกาเหรอคะ

จะต้องเสียภาษีมรดก

อันนี้ทำไมเสียเยอะขนาดนี้คะ?

เขาก็เอามาไงก็บอกว่าแล้วไง

คนจนไม่มีบ้านใช่ไหมล่ะ
มีสมบัติมีเงินทองอ้าวคุณก็จ่าย

ว่ารัฐจำเป็นจะต้องหาเงินเนี่ย

ไปให้ฟรีเลยนะ

กินอะไรต่างอันนี้ก็พูดไป

ที่รัฐช่วยเหลือดูแล

ซึ่งอันนั้นรวมถึงคนแก่
รวมถึงคนพิการ

แหมรัฐบาลนี้ก็ทำคะแนนนะนะครับ

ผมก็จะไว้พูดในโอกาสถัดไปครับ

นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ

ช่วงนี้เราจะพูดคุยกันถึงคนที่เข้าไป

คุณนิวครับหมู่นี้คนดัง

หนีก็มีใช่ไหมครับที่ติดคุกก็มี

ว่าพอคนใหญ่คนโต
คนร่ำคนรวยติดคุกเนี่ย
แหมทำไมได้อยู่โรงพยาบาล

องค์การต่อต้านคอลลับชั่นประเทศไทย

เข้าเรือนจำสักพักหนึ่งก็ป่วยหนัก
ต้องรับการรักษาที่โรงพยาบาลราชธรรม
นะฮะลายไหนแข็งแรงดี

เป็นผู้อาสาสมัครผู้ช่วยแพทย์

บุญทรงจตุพรบรรดาผู้ต้องขัง

ความเป็นอิสระพอประมาณจากกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัด

ข้างนอกมาทานได้สะดวก

กลุ่มคนที่มีฐานะใกล้เคียงกัน

แต่สิทธิ์พิเศษนี้เป็นราคาที่จะต้องจ่าย

เป็นผู้ประพฤกษ์ดีเป็นผู้ป่วยถึงขั้นสมควร
ได้รับการอยู่ที่โรงพยาบาล

แต่ว่าต้องถามคุณชูวิทย์ดีกว่า
เพราะคุณชุวิตก็เคยไปอยู่ในเรือนจำมา

หมอพยาบาลที่โรงพยาบาลราชธรรมด้วย

ตอนนี้ท่านอธิบดีกรมราชธรรม
ท่านก่อนก็เกษียณแล้ว

ของอธิบดีกรมราชธรรมท่านใหม่

แทนท่านกอบเกียรติกษีวิวัฒน์

คือคนอย่างผมเนี่ยดีก็ต้องบอกว่าดีเสียก็ต้องบอกว่าเสีย
ทีนี้อะไรที่จะไปพูดผมไม่ใช่เป็นตัวแทนของกรมราชธรรม
แต่ผมก็ไปหาข้อมูลที่โรงพยาบาลมา
ว่าทำไมบุคคลต่างที่เขาอ้างว่าเนี่ยใครนะเสียเปียงบ้าง
เสียเปียงก็คือคุณอภิชาติจันสกุลพรซึ่งเกี่ยวข้องกับคดี
ระบายข้าวโดนไปสี่ห้าสิบปีนะหรือคุณบุญทรงหรือว่าเฮียปอ
คนต่างเหล่านี้ ผมก็ไปสัญหาข้อมูลมามันไม่ใช่ข้อมูลที่หาง่ายนะครับ
แต่เพื่อพิสูจน์อันนี้จะไปให้ร้ายแบบนั้นมันก็ไม่ถูก
คนต่างเหล่านั้นเนี่ยที่โรงพยาบาลราชธรรมเนี่ยนะฮะ
มีคนอยู่ในโรงพยาบาลที่เป็นนักโทษนะคุณนิวนะท่านผู้ชมครับสามร้อยเจ็ดสิบสองคน
นักโทษที่อยู่ในโรงพยาบาล สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน
ผู้หญิงหกสิบสี่นะผู้ชายก็ประมาณสามร้อยเศษทั้งหมดที่เป็นนักโทษ
คนที่อยู่โรงพยาบาลราชธรรมเนี่ยแน่นอนครับก็ต้องเป็นนักโทษที่ป่วย

เริ่มเจ็บเจ็บป่วยป่วยออดออด แอดแอดไม่เคยเป็นก็เป็น ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ผมคงไม่ต้องไปบอกหรอกครับนะว่าชื่อเสียงอะไรเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไป หมิ่น
แต่ผมจะบอกชื่อย่อเอาละกันนะนะคนแรก นะที่เขาบอกว่า เป็นแขก ค่ะ

ปรากฏว่าไปดูเนี่ยประวัติการรักษาพยาบาลนะฮะ

เป็นเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูง
อันนั้นไม่พอเขาเรียกว่าพื้น
ภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ

ข้อตกลงพันธสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะฮะ

ที่ทันสถานโรงพยาบาลราชธรรม
ผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรงซีกซ้าย
ต้องรับรักษาโดยรับประทานยาควบคู่
มีอาการอ่อนเพลียอ่อนแรงซีกซ้าย
ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเดินวอคเกอร์ตลอดเวลา
อันนี้คือ

ทางการเงิน อาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอ?
คนที่สองเคยเป็นรัฐมนตรีช่วย
ชื่อชอช้างชูเหมือนกัน

เป็นเบาหวานต่อมลูกหมากโต
กดไหลย้อนไตวายไตอักเสบเรื้อรังระยะสุดท้าย
จำเป็นต้องรักษาทางเส้นเลือดด้วยวิธีพิเศษ

เมื่อปี๕๗ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
ปัจจุบันยังคงรับประทานยาตรวจเลือด

ที่เป็นนักการเมืองเหมือนกันครับ

คนที่เมื่อกี้นี่แหละครับที่ชูชูนี่แหละครับนะครับ
ต่อมลูกหมากโตมะเร็งลำไส้ใหญ่
อาการเวียนศีรษะเบื่ออาหารภูมิแพ้
ทางเดินปัสสาวะปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง
ทำไมอาการแต่ละคนหนักแล้วก็อาการเป็นหน้ากระดาษขนาดนี้คุณ
คือทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกว่าสามร้อยประมาณ
อยู่โรงพยาบาลสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนใช่ไหม ทั้งหมดเนี่ยมีสิบสองราย ค่ะค่ะ
ที่เขาอ้างว่าเป็นคนดังซึ่งมันต้องมาอยู่โรงพยาบาล

ทีนี้อีกคนนึงนะฮะ ป๋าที่อยู่แถบเจ้าของบ่อนแถวประตูน้ำอะ
ผมไม่ต้องบอกชื่อนะนะฮะเนื้อสมองตายเป็นหย่อมขนาดเล็กสมองฝ่อนะครับ
โรงพยาบาลจังหวัดตราดส่งตัวมาภาวะติดเชื้อกลวยไตอักเสบเฉียบพลัน
อาการซึมพูดตอบไม่ตรงคำถามหัวใจเต้นรัวกว่าปกติ
คืออาการเหล่านี้หมอวินิจฉัยแล้วก็ลงความเห็นแบบนี้เลย
เพราะถ้าหมอวินิจฉัยอยู่โรงพยาบาลไม่ได้
คือต้องคัดกรองแล้วแหละถึงจะได้เห็นผลของอาการแบบนี้
คือผมอยากจะพูดเพราะว่าคนที่พูดเนี่ยเขาไม่เข้าใจ
เขาบอกว่าคนต่างเหล่านี้อาจจะเป็นการจ่ายตังค์นะ
ผมก็เลยเอาข้อมูลอันนี้ของหมอเขาลงความเห็นไว้
คงจะไปบีบบังคับหรือจ่ายสตางค์หมอไม่ได้ถูกไหมครับ

ผมอยากจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
และสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็อีกคนนึงล่ะครับ

เสียใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับคดีข้าว

ในขณะนี้ไตเสื่อมเลื้อรังจากเบาหวาน
ภาวะความดันโลหิตสูงรุนแรง
มีภาวะหยุดหายใจในขณะหลับระดับรุนแรง
อันนี้ตามใบความเห็นแพทย์โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์พิเศษเครื่องผลักดัน
การช่วยหายใจตลอดเวลาในขณะนอนหลับ
ค่ะซึ่งผู้ต้องขังทุกคน
เมื่อเข้าเรือนจำแล้วก็ต้อง ได้รับการรักษา ได้รับ
บางคนก็อาจจะมีประวัติเก่าที่หาจากโรงพยาบาลนอกมาก่อน
เขาก็เอาประวัติของที่อยู่กับโรงพยาบาลนอกมามอบให้
และทำการตรวจจากหมอในโรงพยาบาลราชทัณฑ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
มีฮะที่รักษาตัวทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาลและออกไปนอกโรงพยาบาล

ผมก็จะบอกอาการให้ฟังว่าอาการเขาเนี่ยสภาพขณะนี้แล้วเป็นอย่างนี้

เวลาที่ผมพูดเนี่ยข้อมูลผมมีทั้งสองด้านผมถึงบอกว่า
คนที่จะสู้กับผมเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับเนี่ย
นี่หาได้ง่ายไหมผมพูดให้อีกคนอีกคนนึง

คดีที่เกี่ยวกับคดีที่เป็นใหญ่เป็นโตในคดีธนาคารกรุงไทย
อันนี้ผนังกั้นห้องหัวใจห้องล่าง
ผนังกั้นหัวใจห้องล่างผิดปกติตั้งแต่กำเนิด
หัวใจเต้นผิดปกตินอนหลับไม่สนิทรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลา
ลุกขึ้นยืนหน้ามืดนะฮะต้องทำกายภาพบำบัดโดยต่อเนื่อง
และรับประทานยาการเกิดริ่มเลือดซึ่งมีการตรวจค่าความแข็งตัวของเลือด
ผู้หญิงมีหนึ่งลาย นะครับ สักคนหนึ่งแล้วกัน
อีกสักคนหนึ่งคือเคยเป็นคนใหญ่คนโตมากแล้วครับนะฮะ
ชื่อสอเสือนะครับ มีความผิดฐานพนักงานองค์กรของรัฐ
หน่วยงานของรัฐปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอันนี้ข้อหาเขานะ ค่ะ
ปรากฏว่าไปตรวจแล้วเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย

มะเร็งต่อมน้ำเหลืองขณะนี้การรับการรักษาที่โรงพยาบาลรามา
อยู่ระหว่างการรักษาโดยใช้ยาเคมีบำบัด ผมพูดให้ฟังอย่างนี้ฮะ
นี่มะเร็งระยะสุดท้าย คนพูดนี่ก็ต้องคำนึงถึงมนุษยธรรมด้วยนะฮะ
มีสิทธิ์โรงพยาบาลหรือกรมราชธรรมไปให้เขาอยู่ได้ไง
ก็ผมเอาดูประวัติการรักษาพยาบาลของแต่ละคนนะครับผมไม่ได้เข้าข้าง
แต่ว่า ให้ความเป็นธรรมก็ต้องเห็นแล้วครับว่าแหมแต่ละคนนี้อาการที่มะเร็งระยะสุดท้าย
บางทีอยู่ข้างนอกเนี่ยเราไม่ทราบไม่สังเกตเห็นเพราะอย่างน้อยอยู่ข้างนอกมันก็มีความสุขกว่าไม่แสดงอาการอะไร
ไม่มีประวัติแสดงให้ดูเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาไปตายในเรือนจำเนี่ย
ถามว่าความผิดใครเดี๋ยวก็ กรมราชทัณฑ์เขาโดนนะครับ ตรงนี้คือหลักฐานที่ผมเอามาให้ดูว่า ค่ะ
คนพูดเนี่ยเวลาพูดต้องมีข้อมูลต้องเหมือนชูวิทย์ผมนี่จะพูดอะไรในข้อมูลผมแน่นปึก
และข้อมูลนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ของหลวงครับ ของโรงพยาบาลบ้างของราชการบ้าง เขามาเลยจาก
ไม่ใช่ข้อมูลที่ญาติเขียนให้นะครับผมไม่ได้รู้จักใครสักคนในนี้
สงสัยจะจ่ายสตางค์ผมบอกว่าไม่ใช่ข้อมูลมันมีว่าแต่ละคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอย่างนี้
มีอาการยังไงซึ่งข้อมูลต่างเหล่านี้เป็นความเห็นของแพทย์นะฮะ
ซึ่งได้รับการตรวจทั้งแพทย์ที่อาจจะเป็นโรงพยาบาลนอก โรงพยาบาลรามา โรงพยาบาลตำรวจนะฮะโรงพยาบาลรัฐนะครับ
ไม่ใช่โรงพยาบาลอื่น และแม้กระทั่งโรงพยาบาลของ กรมราชทัณฑ์เองก็คือโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยเอกชนใดๆทั้งสิ้น
เขาก็ต้องตรวจอย่างเข้มงวด รวมทั้งหมดเนี่ยผู้ป่วยสามร้อยกว่าคนมีคนต่างๆเหล่านี้อยู่สิบคน
ผมนับดูแล้วก็ไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นต้องให้ความเป็นธรรมนะฮะไม่มีใครเขาร้องเรียน
แต่ผมเห็นว่าจะไปใส่ร้ายเขาอย่างนี้มันไม่ใช่ที่
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไป อันนี้คุณชูวิทย์ก็พูดในแง่มุมที่เป็นคนที่มีประสบการณ์ ผ่าน ครับ
ผ่านคุกมาแล้วนะทำหน้าที่ใกล้อยู่ในโรงพยาบาลราชธรรมด้วย
แล้วก็ได้ข้อมูลเชิงลึกที่เรียกว่าน่าเชื่อถือมาตีแสกหน้าให้ฟัง
วันนี้เราได้ตาสว่างกันหลายเรื่องวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชม
พรุ่งนี้ตีมาตีแสกหน้าตาสว่างกันต่อนะคะลากันก่อนสวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า